พันเอกรอยมัสแตงคือใครคุณลมทราบไหมคะ?

เอาไหมเอาไหมหรือไง เออสนุกกว่าฮะ สี่ อ่า อ่า อ้าว
อาชีพประจำผมเลยฮะสมัยก่อน